มาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวของดาราสาวโดนัทมนัสนัน

ปั้นผลงานละครเรื่องใหม่ล่าสุดที่กำลังออนแอร์อยู่ตอนนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นการคว้าคุณชาคริสแย้มนำมาเจอคุณแยมมนธิรา

ที่เขาแบบเป็นผู้หญิงห้าสิบสองแล้วก็ศัยกรรมจน หน้าเด็ก แค่เกิดก่อน

โดนัทสวยจริงคุณผู้ชม
คือเรื่องนี้นะคะเธอเป็นทั้งผู้กำกับผู้จัดเองเลยนะคะแล้วก็คว้าคุณชาคริสแย้มนามแล้วก็คุณบอมธนินนะคะ
ซึ่งเขาเป็นอะไรเป็นพระเอกคู่ขวัญมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บอกแฮปปี้มากเลยค่ะคือมันมีทั้งหมดด้วยกันสามคู่ในเรื่องคุณผู้ชม
แล้วก็เรื่องการปั๊มลูกเนี่ยค่ะก็คืออย่างที่ทราบกันโดนัทเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะ

นะคะตอนนี้ก็เลยเลี้ยงน้องหมาตัวนี้น่ารักมาก
ชื่อโซโหคือเลี้ยงไปก่อนนี้แหละค่ะ
นะคะแล้วก็ขอทำงานในวงการไปเรื่อย
ตามละครเรื่องใหม่ที่เธอตั้งอกตั้งใจอย่างมากเนี่ยนะคะโอ้สามีเขาก็หล่อเนาะ แต่ไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ โอ้งานดีจ้ะ เรื่องที่สองแล้วปัญหามันก็น้อยลงกว่าเรื่องแรกเยอะค่ะ
ชั่นเนี่ยไม่ถนัดเลยค่ะ เรื่องเนี้ยนะคะ ก็บอมเนี่ยเราก็คุยกันว่าเอ้ยเราพยายามจะหาอะไรให้บอมเล่นอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบมีมีอะไรที่เขาไม่เคยเล่น
แน่นอนว่าพี่ชื่อพี่ชาคริตก็ขึ้นมาเป็นคนแรกๆเหมือนกันนะคะ ว่า มันก็ต้องพี่คิดอะ เราก็แบบอะลองคุยกับเขาดู
พอคุยเล่าเรื่องบทอะไรให้เขาฟังเขาก็แบบชอบเลยละครเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาจากการที่โดนัทเนี่ยเข้าออกโรงพยาบาลตลอด แล้วเราก็เห็นคนแบบเกิดแก่เจ็บตาย
ช่วงล็อกดาวน์รอบนี้ทำอะไรบ้างนะเข้าออฟฟิศตลอด
ก็ต้องไปดูตัดดู แล้วก็เช็คเรื่องเสียงเรื่องสี ทำ พี อาร์ ออนไลน์เกี่ยวกับละครนะคะ แล้วก็มีมีเลี้ยงหมาค่ะ ก็ การได้เลี้ยงหมานี่ทำให้จิตใจสงบขึ้น